พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมค่ะ ครับ
เคสนี้เป็นเคสแรกของนครศรีธรรมราชและน่าจะเป็นเคสแรกของประเทศไทยที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ฉีดเข้าไปแล้วเสียชีวิตนะคะหลังจากฉีดวัคซีนตัวนี้แล้วก็เสียชีวิต
ดิฉันไม่ได้พูดว่าเป็นผลพวงมาจากวัคซีนนะคะแต่นี่เป็นเคสแรกค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือคุณชัชวานพัทราคมอายุหกสิบห้าปีเป็นประธานศาลเจ้าไตเซียหุงโจ้
ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทีนี้ทางญาติเนี่ยนำศพมาตั้งสวดบำเพ็ญกุศลภายในสำนักสงฆ์วัดกรุงหยันค่ะ
คุณนาตธิดาพัทราคมเป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ย้อนกลับไป สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา คุณพ่อเนี่ยไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม
เข็มละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทจ่ายตังค์ด้วยเหรอคะ?

เนี่ย เออแปลกจังปกติต้องเป็นหน่วยงานซื้อมา

แต่นี่ลูกสาวบอกว่าคุณพ่อไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของอำเภอทุ่งสงศ์
หลังฉีดเสร็จก็เดินทางกลับบ้านตามปกติใช้ชีวิตตามปกติในแต่ละวัน
เช้าก็สวดมนต์ไหว้พระไม่ดื่มชาไม่ดื่มกาแฟไม่ดื่มน้ำอัดลม

ดื่มอย่างเดียวคือน้ำเปล่าเหล้ายาไม่สุกค่ะ
พ่อพ่อเป็นคนรักสุขภาพมากเป็นคนสุขภาพแข็งแรง
แต่หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปเพียงหนึ่งวัน
พ่อมีอาการแน่นหน้าอกมาตลอดจนกระทั่งเช้ามืดห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณพ่อบ่นกับคุณแม่บอกว่าแน่นหน้าอก
แม่สังเกตพบว่าพ่อเนี่ยปากคล้ำลงคล้ำลงกว่าปกติ
กระทั่งตีห้าค่ะคุณพ่อมายืนสวดมนต์หน้าพระจีนของสารเจ้า
พอปักทูบเสร็จเท่านั้นแหละปักลงไป
พ่อล้มหน้าคว่ำหมดสติไปเลยนะคะ
คุณแม่ก็เลยเรียกทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
คุณหมอพาเข้าห้องฉุกเฉินช่วยกันปั๊มหัวใจนานอยู่สามสิบนาที
สุดท้ายยื้อชีวิตคุณพ่อไม่ได้คุณพ่อเสียชีวิตนะคะ
บอกว่าพ่อมีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี
ก็เลยคาดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ค่ะ
ลูกสาวบอกนะคะว่าหลังจากที่พ่อเสียชีวิตวันที่หกกรกฎาคมทางโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ได้นำศพพ่อเนี่ยไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเพื่อหาสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ทางโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชมีการแจ้งมาบอกว่าคุณพ่อมีเลือดอุดตันเส้นเลือดหัวใจสามเส้นแล้วก็มีไขมันหัวใจทำงานหนัก
ซึ่งต้องรอผลการตรวจชนะสูตรอย่างเป็นทางการประมาณอีกสองอาทิตย์
สำหรับการเสียชีวิตของคุณชัชวานครั้งนี้ถือว่าเป็นเคสแรกของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นมีการนำศพมาผ่าพิสูจน์

เพราะก่อนนั้นต่อให้อายุมากแต่ไม่เคยเป็นอะไร
ใช่ค่ะแข็งแรงดีดูแลสุขภาพรักสุขภาพมากนะคะ